เจ้าหน้าที่สังกัดทบอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
ไปเที่ยวมานะคะหลังจากนั้นเสียหลักตกข้างทาง
คนเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอามาตรวจสอบ
สรุปว่าเมานะคะและตอนที่เมาให้การกับตำรวจบอกว่า
มากันสามคนโอ้โหกู้ภัยหากันให้ควักเลยนะคะ
เพราะว่าอีกสองคนไม่เจอกลัวจะจมน้ำ
แต่ว่าสุดท้ายพอสั่งเมาบอกอ๋อลืมเข้าใจผิดนึกว่าเพื่อนมาด้วย
คือมาคนเดียว มาคนเดียวสรุปมาคนเดียว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำงานเกือบสองชั่วโมงนะคะ
หาอีกสองคนแต่อย่างไรก็ตามจุดเกิดเหตุอยู่ที่
คูเมืองด้านนอกหน้าโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
รถเก๋งคันนี้ฮอนด้านะคะทะเบียนอุตรดิษฐ์
เสียหายยับเยินเลยค่ะชิ้นส่วนด้านหน้าขาดครึ่งอยู่บนถนนด้านท้าย
ตกลงไปในน้ำเนี่ยหลังจากเกิดอุบัติเหตุคนมายืนดูกันเต็มเลยเนี่ยนะคะ
คนขับรถดังกล่าวคันดังกล่าวกระเด็นออกมาจากรถ
แล้วก็ตกลงไปในน้ำด้วยนะเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือมาได้สำเร็จ
ทราบชื่อว่านายวุฒิกรสอนศิลป์อายุสามสิบแปดปี
ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการมณฑนทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละ
นี่คือชิ้นส่วนของรถคาอยู่แบบนี้
ขณะเกิดเหตุเขาบอกว่าขับรถมาจากพื้นที่หางดง
มีเพื่อนนั่งมาด้วยอีกสองคนเขาบอกแบบนี้นะ
ตั้งใจว่าจะมาเที่ยวผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
ช่วงนั้นเที่ยวเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ขับมาด้วยความเร็วพอสมควรเขาบอกแบบนี้
จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีคนตัดหน้ารถผมผมก็เลยหักหลบ
แล้วรถก็เสียหลักตกคู่เมืองเขาบอกแบบนี้

ขับรถมาจากหางดงจะไปไหนครับ จะไป ไปต่อร้านตะวันแดงครับ เอ่อขับมาสามคนเนาะ อีกสองคนเป็นใคร ครับ เป็น เป็น เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีครับ ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ ผู้ชายหรือผู้หญิง
ชายคนหนึ่งครับ ครับ เราเป็นคนขับแล้วอีกสองคนเป็นคนนั่งรถมาด้วยเนาะ ใช่ครับ
มันเกิดยังไงพี่ลองเล่าตอนตอนเกิดเหตุเลยมันเสียหลักยังไงอะไรยังไง

ที่ชนต้นไม้อะ อ่ามัน
มันเสียหลักก็คือมีมี

แล้วมันก็ลงคลองเลยครับ
สภาพนี้ยังจะไปต่อเนอะ

คุณไม่ได้สิทธิ์ไปต่อนะคะจริงแล้วนะคะ
แล้วคุณยังบอกด้วยว่ามีเพื่อนมาอีกสองคน

เจ้าหน้าที่จัดชุดประดาน้ำชุดใหญ่มาลงค้นหาเลยนะ ใช่ค่ะ
ลงไปแบบนี้นะคะพยายามค้นหาคนที่เขาบอกว่าเขามาด้วยอีกสองคนเนี่ย
สองชั่วโมงหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะ
กู้ภัยก็เลยต้องโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
คุณพยาบาลคุณพยาบาลไปถามเขาอีกทีซิ
ว่าเขามากันกี่คน เพราะหาไม่เจอจริงๆจุดนี้ ค่ะ
แล้วดูคนช่วยดิเนี่ย เนี่ยลงไปตั้งหลายคน
เอาจริงถ้าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายกับอีกกรณีหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
ถือว่าไปไม่ทันแล้วอะไปไม่ทันนะคะเจ้าหน้าที่มารวมกันอยู่นี่หมดเลยอะ
คุณพยาบาลซักให้เรียบร้อยแล้ว
ผมเข้าใจผิดครับ ซักตอนสั่งแล้ว สั่งแล้วตอบได้แล้ว สั่งแล้ว
สรุปคือ ผมมาคนเดียว ผมเข้าใจผิดครับ ผมมาคนเดียว นี่แหละอยู่ในรถคน
คือภาพเมื่อสักครู่เสียงสัมภาษณ์เนี่ยตอนนั้นยังฤทธิแอลกอฮอลอยู่นะคะ
มึนอยู่ก็เลยตอบไปแบบนั้นนะเอาสรุปว่ามาคนเดียวนะคะ
เมาไม่ขับนะฮะนะครับ